คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลต่างส่งกำลังใจไปให้กับทางครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ค่ะ
เป็นคลิปของลูกชายของพันจ่าเอกอำนาจพิมพีหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิต
มีข้อความบอกว่า พ่อไม่เคยทิ้งใคร เมื่อรู้ว่าตัวเองจะไม่รอด เลยให้เสื้อชูชีพกับคนอื่นค่ะ
พ่อผมได้จากไปอย่างชายชาติทหาร ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของทหารเรือที่ชื่อว่าพันจ่าเอกอำนาจพิมพี
ส่วนอีกคลิปนะคะได้โพสต์ว่าวินาทีที่ได้ดูภาพพ่อในสำนวน
พ่อจะแตกสลายเป็นรอบๆเอิร์ธจะเข้มแข็งนะพ่อ จะเป็นหลักให้ครอบครัวของเรารักพ่อนะ
ส่วนคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ลูกชายนำภาพพ่อไปวางไว้ริมทะเล
และมีข้อความว่าอย่างเท่เลยพ่อ ท่าทางองอาจ ดุดันไม่เกรงใจใคร
เป็นยังไงบ้างพ่อ ทะเลสวยไหม คงเบื่อแล้วละสิ เรามันลูกทะเลนี่เนาะ บ้านเงียบจัง
เลยไม่มีเสียงพ่อ หลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะคนในโลกออนไลน์ส่งกำลังใจกันเข้าไป
เยอะมากค่ะ บางคนนะคะส่งข้อความเข้าไปว่าขอบคุณแทนคนไทยที่สุด คุณพ่อคุณทำ
น้าที่ได้สมเกียรติยศแล้วค่ะ ขอให้โลกใบนี้ใจดีกับคุณนะคะ คุณพ่อได้ทำ
หน้าที่วีรบุรุษจนวินาทีสุดท้าย ต่อไปนี้ขอให้คุณเข้มแข็งเพื่อคุณพ่อนะคะ
ลูกชายของพันจ่าเอกอำนาจท่านก็มาตอบนะคะ ตอบว่าครับผมจะสานต่อเจตนารมณ์
ของคุณพ่อครับ ครับ ลูกชายของพันจ่าเอกอำนาจเป็นทหารเรือเหมือนคุณพ่อนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกชายของพันธาเอกอำนาจพิมพี
ครับ ซึ่งได้บอกว่าก่อนหน้านี้เรียนจบมาทางด้านสาธารณสุขสาขาทันตกรรม
จากนั้นจึงได้มาสอบบรรจุข้าราชการทหารเรือตามเจตจำนงของคุณพ่อ
ซึ่งก็โชคดีที่สอบติด และได้ทำงานในหน่วยเดียวในหน่วยเดียวกับคุณพ่อนะครับ
ที่ผ่านมาพ่อจะปลูกฝังให้ยึดมั่นซื่อสัตว์ต่ออาชีพทหารเรือมาโดยตลอด
ถึงแม้พ่อจะเสียชีวิตไปแล้วก็จะขอสารต่อเจตนารมณ์ของพ่อ
ก่อนจะลงไปปฏิบัติหน้าที่บนเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งจากนี้ไปจะขอเป็นเสาหลักของครอบครัว ดูแลแม่และน้องแทนพ่อ
และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้

พ่อรู้ดีทั้งบ้านรู้ดีว่าพ่อเป็นคนยังไง

เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ถือว่าเป็นกำลังใจส่วนหนึ่ง
ที่ทำให้ผมลุกขึ้นมาได้ไว

ด้วยความที่น้องผมเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่ผมคิดว่าน้องเขาเข้มแข็งครับ

ที่เพิ่งพบเพิ่มเติม
ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ก็คือนำร่างมาที่ท่าเทียบเรือบางสะพานตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา

แล้วก็นำร่างเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
เพื่อจะเปิดเผยชื่อของร่างกำลังพลท่านนี้ในลำดับต่อไป
ก็จะส่งมาที่มูลนิธิที่บางสะพานนะครับ
ซึ่งจะเป็นจุดในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะฮะ
หมายความว่าตอนนี้มีผู้สูญหาย ยี่สิบสอง นายนะคะ
ซึ่งครอบครัวของผู้ที่สูญหายต่างก็ยังรอคอยอย่างมีความหวัง
ถึงแม้ว่าหลายท่านบอกว่า ไม่มั่นใจว่าจะยังมีความหวังได้หรือไม่